พาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐการเมืองวันนี้
กรทรับฟังประชาชนยอมรับทุกความเห็นในการยกร่างกฎหมายลูกนะครับ
แล้วก็ความเห็นจากฝากฝั่งของการเมืองก็มีมา
ทั้งสองด้านทั้งด้านของประชาธิปัตย์และด้านของพรรคเพื่อไทยนะครับ
โดยทางด้านของนายพิสิทธิเวชชาชีวะได้พูดถึงเรื่องของความเข้มงวด
ในการสัญหาเรื่องของพักการเมืองกฎหมายลูกพักการเมืองเนี่ยนะครับ
บอกว่าการลงโทษการซื้อขายตำแหน่งการเมือง
ด้วยวิธีการประหารชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ แรงไป แรงไปหรือเปล่า
ไม่ใช่แนวทางที่เหมาะสมนะครับ
บอกว่าถ้าเราเข้มงวดคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามของนักการเมือง

โดยเมื่อวานนี้นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับ
กล่าวถึงบทลงโทษประหารชีวิตนักการเมือง
ซื้อขายตำแหน่งทางการเมืองในร่างพระราชมัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล
ด้วยพักการเมืองว่าไม่สนับสนุนการใช้โทษประหารชีวิต

เพราะว่าปัญหาของการแก้ไขการทุจริตทางการเมืองที่ผ่านมา
อยู่ที่การบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เข้มข้น
ไม่สามารถหาหลักฐานมาพิสูจน์ความผิดได้
ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดต้องย้อนไปดูต้นทางในการแก้ไขปัญหา
ต้นทางในการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา

และลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
วิธีนี้จะเป็นการแก้ปัญหาต้นทางที่เหมาะสมที่สุดครับ
เพิ่มโทษหรือทำให้โทษรุนแรงเนี่ยผมผมไม่ขัดข้องอยู่แล้ว นะครับแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะส่งผลแค่ไหนเพราะว่าปัญหาเดิมเนี่ยมันอยู่ที่การบังคับใช้กฎหมาย จะหาหลักฐานมา เพื่อที่จะเล่นงานคนที่ทำผิด

นี้ได้อย่างไรนะครับ ก็เหมือนกับก่อนหน้านี้ก็มีการเพิ่มโทษประหารกรณีการทุจริตไปแล้วเรื่องหนึ่งนะครับ ดูแล้วมันจะเป็นยาแรงมากเกินไป คือ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ทราบ

กฎหมายกันว่าจะเป็นอย่างไร

เรื่องสำคัญมากกว่าการ
ที่จะให้โทษมันรุนแรงถึงขั้นประหาร

หาวิธีการ ว่า
จะมีแนวทางอย่างไรที่จะ
จับคนที่ทำเรื่องแบบนี้ได้ ครับฟังฝากฝั่งของทางด้านพรรคเพื่อไทยกันบ้างนะครับนายสามารถแก้วมีชัยอดีตสสเชียงรายพรรคเพื่อไทยในฐานะคณะทำงานติดตามการร่างรัฐธรรมนูญพรรคเพื่อไทยก็เชื่อว่าแนวคิดของกรทคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกรณีการยุบคณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกตระดับจังหวัดนะครับเพื่อให้เกิดผู้ตรวจการเลือกตั้งแทน นะครับบอกว่าจะเกิดความโกลาหลขึ้นจึงไม่อยากให้กรทคิดแต่เรื่องความประหยัดโดยไม่ดูถึง ค่ะ

พร้อมระบุว่าส่วนตัวยังไม่เคยเห็นกรกตจังหวัด

กทเขากังวลเรื่องนี้มากนะกลัวว่ากกตจังหวัดจะอยู่ใต้ อำนาจของนักการเมือง
มีนักการเมืองเข้าไปยุ่งเกี่ยว
ขณะที่ทางด้านของสปทเอง
ออกมาแนะบอกกรทกับกรกตใจเย็นนะ
แล้วก็เลิกทะเลาะกันได้แล้วนะฮะแล้วก็สงบศึกกันหน่อย

โดยนายนิกรจำนงสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ

เห็นว่ากรกตควรปล่อยให้กรทร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญไปก่อน

แนะข้อบกพร่องและอาจเสนอแนะในขั้นของการร่างกฎหมาย
ของสะพานนิติบัญญัติแห่งชาติ
หรือว่าในชั้นอื่นที่รัฐธรรมนูลเปิดช่องไว้
เพื่อไม่ให้เกิดภาพการถกเถียงผ่านสื่อมวลชนไม่จบไม่สิ้น

ถึงจะให้พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกมาปราม

ถ้ายังทะเลาะกันแบบนี้นะฮะถ้ายังถกเถียงกันแบบนี้
ขั้นตอนกฎหมายลูกจะล่าช้าไปเปล่า
ดังนั้นอย่าซดกันกลางสนามพูดแบบนี้นะครับ
ให้อยู่ตรงข้ามมีเน็ตกั้นกลาง
เซ็ตความเห็นคนละฝั่งเพื่อเลี่ยงปะทะจะดีกว่า
เพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นศึกตะลุมบอลล็อบบี้
อยากเอาชนะกันจนเสียหายไปทั้งหมด
นี่คำพูดของนายนิกรจำนงนะครับ

ในการที่จะนำความเห็นของประชาชนที่เข้าร่วมรับฟังในเวที
ฟังความเห็นร่างพรปประกอบรัฐธรรมนูล

ทางคณะอนุกรรมการของกรทเขาจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า

บอกว่าในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนคือในวันพุธนี้นะครับ
ก็จะนำเสนอต่อที่ประชุมกรทนะครับ
เพื่อนำไปประกอบ พิจารณาประกอบการยกร่างกฎหมายลูกต่อไปนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้รับฟังมาสี่จังหวัดนะ
ชนบุรีเชียงรายอุบลราชธานีแล้วก็สุราธานี
คือเป็น สี่ พื้นที่ใน สี่ ภาคนะครับ
ก็รับฟังความเห็นของทุกภาคมาแล้ว
เดี๋ยว ยี่สิบสาม จะนำข้อมูลจากประชาชนไปเข้าที่ประชุมกรทด้วยนะครับ